สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีคุณผู้ชมครับ ปอกับโรเบิร์ต
ผู้ต้องหาในคดีคุณแตงโมเสียชีวิตก็ออกจากธรรมสถาน
วิโมกศิวาลัยมาจริงเพราะไม่มาไม่ได้นะครับ
ไปที่สพเมืองนนทบุรีนะครับเปิดวาจาเปิดวาจา
รายงานตัวกับตำรวจแต่พอนักข่าวจะถามบอกปิดวาจานะฮะ
แล้วตำรวจมีการเพิ่มเงื่อนไขการประกันตัวด้วยช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่แหละครับ
ปกับโรเบิร์ตนะครับไปที่สพเมืองนนทบุรี
โดยรถกระบะของวัดท่าไม้ไปรายงานตัวกับพนักงานสอบสวน

โดยสวมชุดขาวโกนศีรษะใส่สวมรองเท้านะครับ
มีตำรวจคอยรับตัวอย่างแน่นหนาทีเดียว
ทีมข่าวพยายามสอบถามทั้งสองคน
ประเด็นที่คุณแม่ของคุณตังโมบอกว่า
เดี๋ยวถ้าปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเนี่ยจะสารภาพความจริงทั้งหมด
แต่ทั้งสองคนไม่ตอบคำถามครับ
แล้วก็รีบเดินเข้าห้องสืบสวนไป

กับพนักงานสอบสวนอยู่ประมาณสี่สิบห้านาที

แต่ทั้งคู่ทั้งคู่เป็นยังไงบ้างฮะลองดูบรรยากาศนะฮะ
มีความจริงอะไรจะบอกกับแม่เขาไหมครับ อ๋อครับ

เพราะตอนแรกขามาบอกว่ามารถกระบะของวัดท่าไม้
เอาคุณผู้ชมมาดูเงื่อนไขการประกันตัวครั้งแรกหน่อย
เมื่อยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยก็คือ
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานและห้ามข่มขู่พยาน
แต่ว่าครั้งนี้ตำรวจเพิ่มเงื่อนไขการประกันตัวสามข้อนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ทั้งสองคนไปทุดงที่แนวชายแดนเพิ่มอะไรบ้าง
จะต้องเข้ารายงานตัวทุกสิบขอไปฮะทุกห้าวันแล้ว ค่ะ
วันต้องมาห้ามออกนอกประเทศ
และข้อสุดท้ายจะแจ้งที่อยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอน
หลังจากนี้ทั้งคู่มีกำหนดที่จะเข้ารายงานตัวอีกครั้ง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ ค่ะ